ส่วนข่าวต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับข่าวที่พระหายไปในถ้ำเขาสามบาทนะฮะ
หลังจากให้วินรถจักรยานยนต์มานั่งสมาธิ
แล้วตัวพระท่านเนี่ยหายไปปรากฏว่าไปเจอแล้วครับ
ไปเจอท่านแล้วนะฮะอยู่ที่สวนปามแถวแถวนั่นแหละ
แล้วท่านบอกว่าที่คนมาตามหาที่มาเรียกที่มาตะโกน
ไม่ได้ยินหรอกนะ ไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเลยเหรอคะ
นี่แหละฮะเมื่อวานนี้นะครับผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้าน
กู้ภัยกว่าห้าสิบชีวิต ระดมกำลังกันค้นหาพระทักษิณสิวกำมังนะครับ
พระลูกวัดน้ำผุดใต้ตะบนนาตาล่วงอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ
ท่านหายเข้าไปในถ้ำเขาสามบาทหมู่สี่ตะบนนาตาล่วงอำเภอเมืองตรังนี่แหละ
ตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนครึ่งของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม
เจ็ดชั่วโมงตอนนั้นหายังไงก็หาไม่เจอ นายสมปองนะครับ
เขาขี่วินจักรยานยนต์รับจ้างเล่าบอกว่าเมื่อวานเนี่ยสิบเอ็ดโมงเนี่ย
ทักษิณเนี่ยจ้างเขาให้มาส่งที่ถ้ำเขาสามบาท
บอกว่าจะเข้าไปนั่งสมาธิวิปัสนากรรมฐาน
แล้วสั่งให้เขาเนี่ยมารับกลับที่หน้าถ้ำตอนห้าโมงเย็น
จอดรออยู่ตั้งนานนี่คือภาพจำลองนะฮะนะครับ
ว่ามานั่งสมาธิที่นี่แต่พระท่านก็ไม่ออกมาสักที
ก็เลยบอกเจ้าหน้าที่บอกต้องมาตรวจสอบหน่อยแล้วว่ะ
มันแปลกล่าสุดแปดโมงครึ่งเมื่อเช้าครับ
ผู้ใหญ่บ้านได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่าเจอแล้วนะ เจอพระทักษิณแล้วท่านไป
นั่งอยู่ใต้ต้นปาล์มน้ำมันในสวนของชาวบ้านนะฮะห่างจากปากถ้ำไปสักสามร้อยเมตรนี่เอง เนี่ยครับ ไปเจอฮะ พอเข้าไปตรวจสอบพระทักษิณ ประมาณบ่ายสองสามนะ
ท่านยังอยู่ในอาการตื่นตกใจหน้าแดงทีเดียว นะฮะ
ยังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง นะฮะ คือในมือเนี่ย
ก็มีโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์มือถือแบบปุ่มกดหนึ่งเครื่อง
ก็ต้องนิมนต์ท่านนะครับมานั่งบริเวณปากถ้ำ
เอาอาหารเอาน้ำมาถวายให้ฉันสอบถามไปสอบถามมา
ท่านก็ยังพูดจาวกไปวนมานะครับพระ ทักษิณท่านเล่าแบบนี้บอกว่าแล้วก็เข้าไปในถ้ำลึกไหม
ท่านเดินเข้าถ้ำไปถ่ายรูป แล้วเดินออกมาประมาณสี่โมงเย็น
เพราะว่าไฟในถ้ำเนี่ยมันดับแต่ปรากฏว่าพอออกมา
จะโทรศัพท์หารถจักรยานยนต์รับจ้างที่นัดกันไว้เอามือถือแบตหมด
ก็เลยเดินวนเวียนอยู่ในสวนยางพารารอบถ้ำนั่นแหละ
เออเนี่ยฮะเนี่ยฮะนะครับ แล้วก็บอกว่าแบตหมดไม่ใช่เหรอ
ยังไงเนี่ย พอตอนค่ำท่านบอกว่าท่านหลับไปนะครับ
ตั้งใจว่าจะเดินกลับวัดเช้าวันนี้แต่มีคนมาเจอซะก่อนนะครับ
ไม่ได้ยินเสียงเลยนะใครที่มาตะโกนหาท่านเนี่ยท่านบอกท่านไม่ได้ยินเลยครับ
แล้วก็ทีนี้มาอยู่ที่สวนปาล์มนี่ประมาณกี่โมงนะครับ มานอนที่สวนปาล์ม
ประมาณห้าโมงเย็นอะ อ๋อประมาณห้าโมงเย็นคือมาอยู่ในสวนปาล์มแล้ว จ้ะ
แล้วที่เจ้าหน้าที่เขาไปเดินค้นหาหรือว่าได้ยินเสียง

ใส่ตะโมท้อง เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านนี่เขาไปเดิน

มาตรงที่เจอพระท่านเนี่ยแต่ไม่เห็นพระทักษิณเลยนะตอนนั้นน่ะ
แล้วก็พระก็ยืนยันว่าก็ไม่เห็นทีมค้นหาเหมือนกัน
แม่มันก็มันมันก็ยังไงยังไงอะผู้ใหญ่เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ค้นหาแล้วครับสองสามรอบแล้วครับแล้วก็ไปอยู่ไปอยู่อยู่ตรงนั้นอยู่
มีมีชุด ชุดกู้ชีพเข้าไปอยู่แล้วก็มีชุดสารวัตรกำนัน
แล้วก็ผู้ช่วยอะไรก็ชาวบ้านต่างก็เข้าไปอยู่ก็ไปเดินอยู่
แล้วก็ไล่เป็น ประมาณว่าเดินเรียงหน้ากระดาน แต่มันระยะห่างหน่อย
ก็ไม่เจอครับ ถามว่า เออปั๊บมาอยู่ได้ไง มามาทำอะไรตรงนี้
เพราะว่า มีชาวบ้านเขามาตามหาอยู่ที่ในถ้ำนะมีเยอะแยะแล้ว
ทำไมไม่ไม่รู้มีจุดประทัดมีอะไรด้วยต่างก็ตาม
แกก็งงงมึนๆหรือว่าง่วงนอนหรือว่ายังไงก็ไม่ไม่ทราบได้ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านเนี่ยเขาไปตรวจสอบใต้ต้นปาล์มจุดที่เจอพระทักษิณอีกครั้ง
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับเนื่องจากยังไม่รู้นะ
ยังไม่รู้นะว่าของใครยังไม่รู้ยังไม่รู้ อ่ายังไม่รู้ ค่ะ
หลังจากพระทักษิณกลับมาที่กุฏินะครับในวัดน้ำผุดใต้เนี่ย
ห่างจากถ้ำเขาสามบาทไปประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเมตร
ทีมข่าวสอบถามเพิ่มเติมถึงจุดประสงค์ที่ท่านเข้าถ้ำไป
ทักษิณก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้ติดในถ้ำ
แต่ตั้งใจจะเข้าไปเที่ยวชมความสวยงามของถ้ำเขาสามบาท
เพราะตั้งแต่มาจากวัดหนองบัวรองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
มาจำวัดอยู่ที่นี่เกือบปีแล้วยังไม่เคยเข้าไปในถ้ำมาก่อนเลย
ได้ยินแต่ชาวบ้านเล่าบอกว่าโอ้โหข้างในนะมีพระประธานนะ
แล้วก็มีรูปปั้นสวยงามจึงอยากจะเข้าไปดูนะครับ
จากนั้นก็เปิดภาพถ่ายจากโทรศัพท์มือถือให้ทีมข่าวดูยืนยันว่านี่
เนี่ยท่านเข้าไปเที่ยวชมความสวยงามของถ้ำจริงนะ
แล้วก็ไม่ได้กังวลเรื่องอันตรายอะไร
เพราะว่าเคยมีประสบการณ์เข้าไปเที่ยวถ้ำในที่อื่นมาอยู่บ้างนะครับ
ส่วนที่เจ้าหน้าที่เจออุปกรณ์การเสพไม่ใช่ของท่านนะ
แต่ตัวท่านเนี่ยสูบบุหรี่เท่านั้น
ตามหาทำไมก็บอกบอกแล้วแค่บอกว่ารับจ้างก็
ไม่ต้องบอกใครรู้นะเดี๋ยวเที่ยวเสร็จแล้วเรากลับ
ก็เลยว่าพรุ่งนี้ค่อยกลับแล้วกันชี้แจ้งแล้วจะไปรับแล้วตอนเช้า

แล้วเจออะไรไหมคะในถ้ำ ไม่ก็ไม่
ธรรมดาเจอรูปปั้นพระพุทธรูป

แต่ในระหว่างที่ หลวงพี่มองทางไม่เห็นแล้วมันมืดอะไรอย่างเงี้ยเราได้ภาวนาหรือบอกอะไรไหม ไม่ได้ ไม่ได้บอกอะไรเลย
ก็เดินมาตรงนี้ผมโทรศัพท์ตอนนั้นแบตจะไม่หมด
ก็เปิดโทรศัพท์ส่งสอบถามมา ไม่ได้กังวลเรื่องอันตรายอะไรที่จะ
ไม่ได้กังวลอะไรเลยใช่ อ่าสรุปว่าท่านก็ไม่รู้นะ
ว่าท่านหายไปได้ยังไงแล้วคนไม่ไม่เห็นท่านได้ยังไงนะครับ
แต่ว่าในถ้ำนี้คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวเขาเก็บภาพมา
เพราะว่ามันมีมีเรื่องที่น่าจดจำครับคือเมื่อครั้งสมเด็จ
พระบรมวงเธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับ
เสด็จเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ก็ได้บันทึกเรื่องราวที่พบตัวหนังสือจารึกนะครับ
บนผนังหินในถ้ำ ซึ่งทรงวินิจฉัยว่าเป็นตัวหนังสือไทยในสมัยอยุธยา
และถ้ำนี้ยังเป็นที่อาศัยของคนในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ
ข้างในเดินเข้าไปเดินเข้าไปเป็นห้องโถงฮะ
เป็นห้องโถงนะครับให้เดินสำรวจเที่ยวชมอีกหลายจุดนะครับ
ใครนะครับอยากลองเที่ยวถ้ำนะครับก็
ที่นี่ก็ถ้ำเขาสามบาทที่จังหวัดตรังครับ